ถามแบบนี้ค่ะเพื่อนที่สนิทกันมากๆจะทะเลาะกันเรื่องอะไรบ้าง

ใช่ ส่วนใหญ่นะเพื่อนสนิทแตกคอกันเรื่องเงิน
เคสนี้นะคะเป็นเพื่อนสนิทต่างวัยแต่ก็สนิทกันมาก
หลายคนยืนยันเลยว่าทั้งคู่เนี่ยรักใคร่กันดีสนิทกันดีแต่สุดท้ายทำไมแทงกันตาย

ขโมยเงินที่เขาทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาไปสองพัน
ทวงถามก็ยังปฏิเสธกระหน่ำแทงจนตายเลยนะคะ
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกตรวจสอบคนแทงกันตายหน้าห้องเช่า
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะลักษณะเป็นห้องเช่าปูนชั้นเดียวนะคะ
ผู้ตายคือในหนิงอายุสี่สิบเอ็ดปีโดนแทงเข้าไปที่กกหูขวาหนึ่งแผล
ชายโครงขวาหนึ่งแผล ในห้องพักนี่มีร่องรอยการต่อสู้อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
คนก่อเหตุคือในโบ้อายุสามสิบสองปีนะคะเป็นเพื่อนและเป็นเพื่อนสนิทด้วย
ตำรวจชุดสืบสวนตอนนี้ก็ตามจับกลุ่มตัวได้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่หลบหนีไปที่ตลาดนะคะ
สอบสวนลูกสะพ้ายเจ้าของห้องเช่าแล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าในโบ้คนก่อเหตุเนี่ย
เป็นเพื่อนสนิทกับนายหนิงผู้ตายในหนิงเช่าห้องอยู่ที่นี่ได้ปีกว่าแล้ว
ส่วนในโบ้เนี่ยเคยเช่าอยู่แต่ก็ย้ายออกไปแล้วแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ยังคงทำงานด้วยกันนะคะ
เป็นลูกจ้างร้านผลไม้ในตลาดกลางผลไม้จังหวัดพิศนุโลกใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ
นี่ค่ะเสื้อน้ำเงินเนี่ยคือในโบ้นะคะคนก่อเหตุ
ก่อนเกิดเหตุเขาบอกในโบ้เนี่ยปั่นจักรยานมาหาในหนิง แล้วเธอบอกเธอได้ยินเสียงทะเลาะกันดังลั่นเลย
ในโบ้พูดทำนองว่าในหนิงขโมยเงินเข้าไปสองพันบาท
หนิงก็สวนกลับบอกไม่ได้เอาไปไม่ได้ขโมยแต่เห็นว่าเงินมันตกอยู่ตรงโซฟา
แล้วสุดท้ายไม่รู้ว่าคุยกันอีท่าไหนชกต่อยกันชุลมุน
เป็นจังหวะที่ในโบ้สู้ไม่ได้ค่ะก็เลยเอามีดที่พกมากระหน่ำแทงในหนิงจนล้มล้มฟุบกองที่พื้นหน้าห้องเช่า
ตอนนั้นในหนิงยังไม่เสียชีวิตนะคะเธอเนี่ยก็รีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้มารับไปรักษา
แต่คิดว่าน่าจะเพราะว่าเสียเลือดมากเพราะว่าบาดแผลที่ถูกแทงตรงชายโครงเนี่ย
บอกว่ากว้างสามเซนติเมตรอะค่ะสุดท้ายแล้วนายหนิงก็เสียชีวิตค่ะ
เธอก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ได้ยินตอนที่ว่านั้นอันนั้นนะคะหนูก็เลยออกมาแต่เขาแทงไปแล้ว

นะคะก็รับสารภาพ

ที่มาขโมยเงินที่เขาหามาจากน้ำพักน้ำแรงอะ สองพัน บาท ครับ
ไปถามก็ยังไม่ยอมรับอีกว่าขโมยไป
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาให้เงินไปแล้วสามพันจนเขาต้องมาตามทวงอะค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวในโบ้มาที่เกิดเหตุ
เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แล้วก็หามีดของกลางที่ในโบ้บอกว่า
เขาไปโยนทิ้งเอาไว้ในพงหญ้า

หน้าบ้านเช่าจุดเกิดเหตุแต่ตำรวจหาแล้วก็ยังไม่เจอ
ทีนี้เพื่อนของในโบ้ค่ะก็มาดูหลังทราบข่าว

นิสัยดีอะใจเย็นแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย

แล้วก็เข้าไปรับโทษในสิ่งที่เขาทำไว้
ตำรวจก็นำตัวในโบ้ไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สพเมืองพิศนุโลกนะคะ
เขาบอกว่านายโบ้ก็สีหน้าก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชม
นี่ขนาดโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แต่เขาก็ยังดูไม่ค่อยกังวล ครับ
แล้วก็ดูไม่ได้เคร่งเครียดอะไรอันนี้คือจากที่ ที่ผู้สื่อข่าวบอกนะคะ
วัดประหลักแร็ด ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของญาติ โดยเฉพาะคุณป้าค่ะ ป้าจำรันนะคะ
พอมาถึงเนี่ยป้าแกตรงไปกอดรูปหลานเลยค่ะร้องไห้ ลองดูนะคะ
ตามใจเลย เอาเลยอะมัน
นี่ค่ะอยู่ก็ลงไปนอนร้องไห้แบบเหมือนสิ้นสติเลยค่ะ
ทีนี้พอได้สติเนี่ยป้าจำรันก็บอกไม่มีรางบอกเหตุอะไรเลยนะ
รู้สึกแค่ว่าสามวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยป้าแกนอนไม่หลับเลย
ไปหาหมอหมอก็ให้ฉีดยา
แล้วแกก็บอกหมอว่าเดี๋ยวจะไปพิศนุโลก
หมอก็เลยให้ยามากินบอกจะเบลอหน่อยนะ
แต่ป้าแกบอกยังไงก็นอนไม่หลับ
ทีนี้ช่วงดึกก่อนหน้าเกิดเหตุหนึ่งคืน

พอรับก็มีเสียงหลายคนพูดสำเนียงแบบคนพิศนุโลก

แล้วป้าก็ได้รับโทรศัพท์จากน้องสาวว่าหลานเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ
ก็ยังปลอบใจกันอยู่เลยว่าเออหมดเวรหมดกรรมแล้วนะ
ส่วนแม่ของในหนิงนะคะ

แม่บอกยังงงกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่เลย
แต่รู้แค่ว่ามีผู้หญิงที่ไม่รู้จักเนี่ยโทรมาถามว่าลูกไปขโมยเงินใครมาหรือเปล่า
ก็ยอมรับนะว่าลูกเนี่ยเคยติดคุกคดียาเสพติด
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เลิกไปแล้วหรือยังหรือว่ายังไงอะค่ะ
คุยกันหลายคนเสียงหลายคนว่าตายแล้วตายแล้วร้องไห้ด้วยอย่างเงี้ย บอกเอ๊ะแม่ไม่เห็นไม่รู้สึกอะไรสักอย่างเลย เดี๋ยวพ่อมึงมาเนี่ยบอกกับไอ้หลีตายแล้ว บอกเออตายก็หมดเวรหมดกรรมมัน ฉันบอกมันเรื่องอะไรกันแล้วเนี่ยมันเรื่องอะไรกันมันมันเกิดเพราะอะไรอะไรผู้หญิงเขาบอกว่า
คนที่แทงน่ะมามามาถามคนผู้เสียชีวิตว่า ไปลักเงินของป้าข้างข้างบ้านอะไรเนี่ยนะหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ไอ้ผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่
ไม่ได้รักแล้วมันก็แทงเลยค่ะ

ก็เคยติดยาติดอะไรนะคะ
แต่มาเลิกก็ยังไอ้นี่ฉันไม่ทราบค่ะ เบื้องต้นครอบครัวก็จะสวดพระอภิธรรมศพสองคืนก่อนเผานะคะ ในวันที่สี่แล้วก็จะมีการเชิญวิญญาณในที่เกิดเหตุหลังทำบุญครบเจ็ดวันค่ะแสดงความเสียใจด้วยนะ